คุณผู้ชมครับเช้าแบบนี้นะครับ

แคมเปญของคาราบาลแดงนะครับ
ช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีที่สอง

ได้รับมอเตอร์ไซค์จากคาราบาลกันทุกวันเลยครับ
มีผู้โชคดีจากทั่วทุกภาค

เรามาดูกันนะครับว่าจำนวนฝาของแต่ละพื้นที่
แต่ละภาคที่ส่งเข้ามาเป็นอย่างไรกันบ้าง

ดาห์นี้ภาคเหนือแซงภาคอีสานมาแล้วนะครับ

ความนิยมก็ดีขึ้นเรื่อย

จะเป็นคนอื่นได้ยังไงอะ พี่เป็นไร

ใจแล้วใช่ไหม สบายใจก็เอาต่อ คาราบาว

ถ้าผมไม่ผมไม่ได้เนี่ยถ้าคุณผู้ชม

ทำทุนประกอบอาชีพอะไรได้บ้าง
คือชีวิตมันจะต้องดีขึ้นแน่แหละ
หนี้หมดสินแค่คิดก็มีความสุขแล้วใช่ไหมถ้าไม่มีหนี้
ถ้าไม่อยากพลาดโอกาสเป็นเศรษฐีทองล้านนะครับ
ส่งฝากันเข้ามาเยอะแยะครับ
ฟังแบบนี้แล้วจะส่งยังไง ย้ำนะเราย้ำกติกา เออนั่นสิ
เขียนบีบส่งกันนะคะคุณผู้ชมเอาคาราบาลแดงก่อน
ใครที่ดื่มคาราบาลแดงเนี่ยทิ้งขวดเสร็จแล้วฝาต้องเก็บไว้นะ
เขียนชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์ อันนี้คือคาราบาลแดงนะ
ส่วนคันโซคูณสองค่ะให้เขียนคำว่าตับลงในเศษกระดาษ
แล้วก็ชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเสร็จแล้วพับกระดาษเล็กค่ะ
เอาใส่ใต้ฝาบีบให้แน่น ส่งมาที่ตู้ปอนอสองบางปะกงฉะเชิงเทราสองสี่หนึ่งสามศูนย์นะคะ
หรือว่าจะเอาไปหย่อนในกล่องชิงโชคที่ร้าน ซี เจ Mall ร้านถูกดีมีมาตรฐาน
แล้วก็ร้านค้าที่ร่วมรายการก็ได้ ย้ำนะคุณผู้ชม เราแจกทองคำแท่งมูลค่า หนึ่ง ล้าน
ขึ้นมาอยู่หน้าจอนี้แล้วเราก็แจกกันทุกเดือนด้วยค่ะ รวมถึงแจกมอเตอร์ไซค์ฮอนด้า
รุ่น New Click หนึ่งสองห้า ตกแต่งตามสไตล์คาราบาว หนึ่งร้อย รางวัล รวมมูลค่าที่คุณ ผู้ชมเห็นเนี่ย อืม
มากกว่า แปด ล้านบาทอีกนะพี่เบิร์ดคุณผู้ชมดอมคะเพราะฉะนั้นอย่าช้านะ เพราะว่าเราแจกกันทุกวัน
ติดตามประกาศผลรายชื่อผู้โชคดีได้ทุกวันเลยค่ะ ดูในรายการตลอดข่าวตอน เก้าโมงครึ่ง
แล้วก็ส่งกันมาได้จนถึงสิ้นเดือนกรกฎานะคะ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ค่ะ
ซื้อเจ้าอื่นเท่าไหร่ไม่ว่ากันแต่ว่าเครื่องดื่มคาราบาลแดงเขาขายสิบบาทเท่าเดิมนะคุณผู้ชมฮะ
ที่ร้านค้าใกล้บ้านทั่วประเทศเราสามคน
ก็เคยชิมมาแล้วด้วย ย้ำอีกทีนะครับฝาเครื่องดื่มคาราบาว ใช่ค่ะ
และคันโซคูณสองในมือของคุณมีค่าอย่าทิ้งนะ
ส่งเข้ามาส่งเข้ามาเยอะเลยนับถอยหลังอีกสิบสองวันเท่านั้น
เศรษฐีทองล้านหน้าใหม่อาจจะเป็นคุณได้นะครับ ค่ะ